ตลอดข่าววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของอาหาร
แต่ไม่ใช่อาหารธรรมดาทั่วไปในชีวิตประจำวันที่เรากินกัน
เป็นอาหารที่เห็นแล้วต้องอุทานกันเลยว่า
เฮ้ยอาหารแบบนี้ก็มีด้วยเหรอเนี่ย
แต่ละเมนูจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ
เริ่มกันที่เมนูปลาดุกกระบอกไม้ไผ่
หากินยากของอำเภอกระโปรงจังหวัดพังงา
ปลาดุกยอกหรือปลาดุกหลาม
เป็นเมนูอาหารขาวที่ตกทอดมาจากคนรุ่นเก่า
เป็นภูมิปัญญาของคนโบราณ
ที่นำปลาดุกมาคลุกเคล้ากับพริกแกง
และสมุนไพรจากนั้นยัดใส่เข้าไปในกระบอกไม้ไผ่
แล้วนำไปเผาบนเตาถ่านเคล็ดลับความอร่อย
คือต้องใช้ไม้ไผ่คอยตำลงไปเรื่อยจนสุก
วิธีนี้จะทำให้เนื้อปลาดุกหลุดไปรวมกับพริกแกงและสมุนไพร
ส่วนกล้างปลาก็จะไปรวมกันอยู่ด้านล่างเมื่อสุกแล้วก็นำไปเทใส่ถาดที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ
และกินรวมกับข้าวห่อใบเร็ดนึ่งโดยรสชาติของปลาดุกยอกจะเผ็ดจัดจ้านร้อนแรง
ในสไตล์ของชาวปักใต้อย่างแท้จริง ต่อกันที่เมนูซูชิไส้อัว
เมนูนี้ถูกสรรสร้างโดยคุณอนันต์สิริภาคโพคินเจ้าของร้านอาหารไส้อัวบ้านอิด
จังหวัดเชียงใหม่คุณอนันต์บอกว่าอยากพัฒนาหน้าตาอาหารเหนือ
ให้ดูทันสมัยน่ารับประทานจึงได้ทดลองทำซูชิไส้อัวขึ้น
ด้วยการนำส่วนผสมของข้าวปั้นประกอบด้วยไส้อัวสมุนไพรสูตรเด็ดของร้าน
ข้าวเหนียวนึ่งและสาหร่ายญี่ปุ่นมาใส่ในเสือม้วนซูชิ
จากนั้นจึงเรียงส่วนผสมทั้งหมดและม้วนเป็นแท่ง
ก่อนที่จะใช้มีดตัดเป็นก้อนซูชินำมาเรียงในจานพร้อมกับเครื่องเคียง
ประกอบด้วยผักสมุนไพรพื้นบ้านเสิร์ฟเป็นชุดให้กับลูกค้า
ในราคาชุดละเพียงห้าสิบบาทเรียกได้ว่าน่ากินและดูทันสมัยสุดๆไปเลยล่ะครับ
และสุดท้ายกับเมนูคุกกี้ผัดไทย
ถือเป็นการผสมผสานกันระหว่างอาหารขาวและอาหารหวานเข้าด้วยกัน
เรียกว่าแปลกรสแปลกตาและแปลกใจมากๆเลยล่ะครับ
เมนูแปลกใหม่นี้เป็นของคุณวรสเตชะวชิรกุล
เจ้าของร้านสุมาลีคาเฟ่จังหวัดนครราชศรีมา
คุณวรสบอกว่าวิธีการทำคุกกี้ผัดไทยนั้นไม่ยาก
แค่ต้องหาสูตรและส่วนผสมที่ลงตัว
โดยเฉพาะส่วนผสมที่เป็นรสชาติของผัดไทย
เช่นน้ำผัดไทยถั่วลิสงและต้นกุ้ยช่าย
จากนั้นนำไปผสมคลุกเคล้ากับแป้งคุกกี้ที่เตรียมไว้
แล้วก็นำไปอบในเตาอบเพียงเท่านี้
ก็จะได้คุกกี้รสชาติผัดไทยออกมา
จากคุกกี้ผัดไทยแล้วทางร้านยังมีคุกกี้รสชาติไทย
อีกหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นคุกกี้ผักชี
คุกกี้แกงเขียวหวานและคุกกี้แกงมัสมันด้วยล่ะครับ
คุณวรสยังบอกอีกว่าที่คิดค้นสูตรขนมที่แปลกใหม่ขึ้นมา
ก็เพราะว่าอยากให้เป็นทางเลือกใหม่
ให้กับลูกค้าทั้งคนไทยและลูกค้าชาวต่างชาติ
สามารถซื้อกลับไปทานที่บ้านรวมถึงเป็นของฝากได้อีกด้วย
แต่ละเมนูไม่น่าเชื่อว่าจะถูกรังสรรค์ออกมาได้อย่างลงตัว

ขอปรบมือให้กับผู้สร้างสรรค์อาหารทุกคนเลยนะครับ